บอกว่าให้เอาเสื้อยืดนะคะจากบางเขนไปส่งไกลถึงประเวศ
แต่เห็นดูแล้วทำไมมันดูไม่น่าไว้วางใจเลยนะคะ
เรียกให้ส่งตอนดึกด้วยก็เลยไปแวะโรงพัก
ให้ตำรวจช่วยเปิดดูของข้างในให้หน่อยค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจพอทราบเรื่อง ค่ะ
เขาก็เลยมาช่วยกันแกะซองพัสดุที่หนุ่มแกรปไบท์เนี่ยนำมาให้
และแจ้งบอกว่ามันอาจจะมีสิ่งผิดปกติหรือเปล่าอยู่ในซองนี้นะคะ
นอกเหนือจากเสื้อยืดที่ลูกค้าบอกและก็เรียกให้ไปรับจากบ้านเอื้ออาทรบางเขน
ให้ไปส่งไกลถึงเขตประเวทเพราะดูแล้วเนี่ยคนเอามาส่งให้ดู
ท่าทีก็มีพิรุษมีการเปลี่ยนจุดรับส่งและลูกค้าก็ดูเร่งรีบน่าสงสัย
ก็เลยตัดสินใจเลี้ยวรถไปเลยไปโรงพักดีกว่า
ให้ตำรวจช่วยแกะซองดูกลัวว่าตัวเองจะมีความผิดด้วย
ถ้าเป็นของผิดกฎหมายนะคะ พอเปิดซองมามีเสื้อยืดสีส้มหนึ่งตัว ค่ะ
แต่พอคลำที่ขอบชายเสื้อเจอถุงบรรจุยาไอซ์สองถุงด้วยนะคะ
ซึ่งคลิปนี้ก็ถูกนำมาโพสต์เตือนภัยในกลุ่มแกร็บสันทนาการ
ให้คนขี่แกรปไบท์ระวังสังเกตให้ดี
ถ้าต้องมารับของกลางคืนไม่มั่นใจอย่ารับไปส่งดีกว่า
และให้ตรวจของก่อนรับหรือให้แวะเข้าหาตำรวจแบบหนุ่มรายนี้ไปเลยก็ได้
ปลอดภัยกว่านะคะดูสิกลายเป็นคนส่งยาเสพติดโดยไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ
ค่ะ ตรวจสอบกันให้ดีจะรับพัสดุจะส่งของอะไรยังไง
มันอาจจะมีมิจฉาชีพแอบแฝงในลักษณะนี้นะคะ ค่ะ